คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เราให้คุณผู้ชมดูภาพไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานแต่วันนี้เราตามความคืบหน้าให้เพิ่มนะคะ
สำหรับภาพโอ้โหกลางทะเลอ่าวไทยเลยที่คนเห็นแล้วแบบ
กับเรือของชาวประมงพื้นบ้านที่มีการไล่กันจนเรือชนกัน
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีอาวุธกันด้วยหรือเปล่า
แต่เหตุการณ์นี้คือเจ็บทั้งสองฝ่ายนะมีฝั่งเจ้าหน้าที่ก็เจ็บ
ฝั่งชาวประมงที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านเขาก็เจ็บนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าทางประมงพื้นบ้านเนี่ยทำผิดกฎหมาย
เป็นลักษณะของการลากอวนผิดกฎหมาย
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะเราไปคุยมาให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ

นี่ค่ะคลิปนี้ล่ะค่ะคือเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบรามการประมงทางทะเลอ่างศิลาชลบุรี
ขับเรือไล่ล่าจับเรือประมงพื้นบ้านของชาวบ้านคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าชาวบ้านเนี่ยทำการประมงผิดกฎหมายกลางทะเลอ่าวไทย
ก็เลยไล่ตามกันแบบนี้มีเรือแบบไปชนกันลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีรายงานเหมือนกับว่ามีฝ่ายหนึ่งที่ถืออาวุธด้วยเหมือนกับมีปืนนะคะ
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบรามการประมงทางทะเลอ่างศิลาไปแจ้งความนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เองก็เจ็บ
เพราะว่าถูกเรือชาวประมงพื้นบ้านพุ่งชน
เจ้าหน้าที่เจ็บเรือเสียหาย
ตำรวจก็เลยตั้งข้อหาและออกหมายจับชาวบ้าน
ความผิดข้อหาพยายามฆ่าเลยนะคะ

กรณีลากอวนคราดหอยโดยผิดกฎหมาย

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้าน

ชาวบ้านก็เอาคลิปนี้มาให้เราดู
เป็นคลิปที่ชาวประมงช่วยกันลากเรือ
ที่โดนชนเสียหายกลับเข้าฝั่ง นางสาวณัฐมนรวงพึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี นี่นะคะชาวบ้านก็
นำคลิปภาพนี้มาให้ดู นางสาวนัทมนต์คนนี้ค่ะก็เป็นชาวบ้านคลองตำรุเป็นคนที่อยู่ใน
เหตุการณ์เธอบอกว่าเธอไปออกเรือกับพ่อ
พอพ่อเห็นเจ้าหน้าที่ประมงขับเรือมา

เจ้าหน้าที่ก็ไล่ล่าไล่ตาม
แต่เธอบอกว่าโอ้โหทำไมต้องไล่ล่าขนาดนั้น
ยังก็เป็นคนร้ายทำอะไรแบบผิดกฎหมายแบบหนักหนาขนาดนั้น

แล้วตัวเธอก็เจ็บด้วยเพราะว่าเรือมากระแทกเขาที่ชายโครงขวา
เธอก็ยังไม่กล้าไปหาหมอกลัวไปหาหมอแล้วโดนจับ
ชาวบ้านบอกว่าคือชาวบ้านเขาก็ทำประมงกันมา

หมู่บ้านตรงนี้มีประชากรสี่ร้อยกว่าคน

ถ้าการทำประมงของชาวบ้านมันผิดกฎหมายเนี่ยนะ
ไม่ให้เขาทำประมงเนี่ยนะเขาจะทำอะไร
ก็เลยอยากจะให้สอสอชนบุรี
อยากจะให้นายกรัฐมนตรีหรือว่าหน่วยงานในพื้นที่

มาช่วยเหลือมาดูแลมาไกล่เกลี่ยตรงนี้ให้หน่อย

ทางสสชลบุรีพักพลังประชารัฐนะคะ

ที่หมู่บ้านชาวประมงตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ

เดี๋ยวจะเป็นคนกลางคุยกับเจ้าหน้าที่ทางประมงให้
ก็ยืนยันว่าจะนำเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านเข้าสู่ที่ประชุม
เสนอรัฐบาลหาทางแก้ไขรวมถึงไปดูข้อกฎหมายให้นะคะ
ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ชาวประมงทำกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมาเป็นร้อยปี
ว่าจะหาจุดตรงกลางตรงไหนได้บ้าง
นี่ค่ะ ทางสสเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วย

ตำรวจก็เลยเรียกกลุ่มชาวบ้านมาคุยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ประมงมาคุยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยดีไหมมาเจรจากลายเกลี่ยกันหน่อยก็แล้วกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยไปเจอกันที่ประมงชนบุรีนะนี่นะคะ
ก็ช่วงบ่ายนะฮะทาง ร้อยเอกดรจองชัยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทางภูมิกับการสพเมืองชลบุรีนะครับ
มีทหารด้วยฝ่ายปกครองด้วยเนี่ยฮะตามภาพเลยนะครับ
รวมทั้งชาวประมงพื้นบ้านด้วยไปที่ประมงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปพบกับนางสะสิวิมลเปาลิวัฒน์ประมงจังหวัดชนบุรี
เพื่อพูดคุยหาทางแก้ปัญหาร่วมกันนะฮะ
คุยกันอยู่สามชั่วโมงได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ประมงเนี่ยบอกว่าก็เข้าใจนะแต่ ก็ขอทำความเข้าใจด้วยนะครับ ค่ะ
การทำประมงเนี่ยชาวบ้านชาวประมงสามารถทำได้แต่ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
และใช้อุปกรณ์ประมงที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่พอใจนะฮะเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าพอสรุปแบบนี้แล้วเนี่ย
เท่ากับว่าที่เขาทำกันเนี่ยมันก็คือทำไม่ได้นั่นแหละ ลักษณะก็คือออกลากอวนคลาดหอยแครงเนี่ย
เพราะฉะนั้นทางปฏิบัติเนี่ยจะทำยังไงนะครับอยากจะให้มาพูดมาคุยกัน
เพื่อแก้ปัญหา ที่มันเกิดขึ้น จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาแบบเดิมอีกอะไรอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะหาทางออกยังไง
เพราะเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าลักษณะของการทำประมงเนี่ยนะฮะ
คือก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ค่ะแต่ชาวประมงพื้นบ้านก็บอกว่าก็ทำแบบนี้กันมาเป็นร้อยปีแล้ว
ซึ่งตรงนี้มันก็จะผิดกฎหมายอย่างที่เขาไปไล่จับไงตรงนี้